เรื่องของหญิงสาวคนหนึ่งนะครับ
ชื่อว่านางสาวชนนิการชัยวงศ์อายุยี่สิบหกปี

เธอถูกพบเป็นศพอยู่กลางถนนตรงนี้ครับอ่า
ใต้ทางลอดขวงสิงขาเข้าเมืองเชียงใหม่นะครับ
เพื่อนบอกว่าตอนคืนเกิดเหตุไปเที่ยวสถานบันเทิงกัน
แล้วกำลังจะไปต่ออีกที่หนึ่งนะกลางดึกยี่สิบหกมกราคม
แต่น้องโฟบอกว่าให้เพื่อนเนี่ยนั่งกราฟคากันไปก็แล้วกัน

เดี๋ยวน้องโฟจะนั่งซ้อนท้ายจักรยานยนต์ของเพื่อนผู้ชายคนหนึ่งไป

มารู้ข่าวอีกทีก็อ้าวเสียชีวิตอยู่กลางถนน

มอบตัวอีกทีก็คือบ่ายเมื่อวาน
แล้วก็อ้างว่าตอนเกิดเหตุก็ตกใจก็เลยกลับไปตั้งหลักก่อน
โทรแจ้งตำรวจแจ้งเจ้าหน้าที่อะไรให้มาช่วยเนี่ย
แต่พอมาถึงก็เสียชีวิตแล้ว
บริเวณจุดเกิดเหตุนะครับทุกผู้ชมครับบริเวณทางลอดขวงสิงนะ เนี่ยฮะ
ในคืนเกิดเหตุกลางดึกยี่สิบหกมกราคมนะครับ แต่ภาพเนี่ยนะครับ
ตรงนี้เป็นพื้นที่เห็นไหมจะเป็นตอนรถกู้ภัยมาแล้ว
บิ๊กไบท์ที่ขี่ไปมันเห็นแค่แบบแป๊บเดียวใช่มันเห็นแค่เสี้ยวเดียวแป๊บเดียวนะครับ
ไม่เห็นจังหวะเกิดเหตุอืมว่าเกิดอะไรขึ้นไปเห็นอีกทีนึงก็คือเนี่ย
กู้ภัยมากันนะครับบิ๊กไบท์คันเกิดเหตุเนี่ย
คนที่ขี่ชื่อว่าในบอสอายุยี่สิบเจ็ดปีนะครับก็ขี่ไปแล้วก็มีน้องโฟซ้อนท้าย
มุมกล้องมันจับได้เพียงเสี้ยวหนึ่งเท่านั้นนะฮะก่อนจะเห็นรถพยาบาลรถกู้ภัยวิ่งตามมานะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นกลางดึก ยี่สิบหก มกราคม บ่าย ยี่สิบเจ็ด มกราคมก็คือเมื่อวานนี้
บอสมาพบพนักงานสอบสวนสพช้างเผือกจังหวัดเชียงใหม่
หลังจากที่เขาสงสัยกันเนี่ยฮะในบอสคนนี้ครับวงกลมสีแดงเนี่ย
สงสัยกันว่าไปทำอะไรน้องโฟ เกิดอะไรขึ้น หรือทำไมถึงทิ้งเขาไว้เสียชีวิตกลางถนนแบบนั้น
ขี่ไปในคืนนั้นนะฮะก็มีสภาพร่องรอยของการถลอกล้มพังเสียหายด้วยนะครับ
นายบอสบอกว่ารู้จักกับนางสาวชนนิการหรือว่าโฟ มาก่อนหน้านี้แล้ว
คืนวันเกิดเหตุก็ไปเที่ยวสถานบันเทิงแล้วก็เจอกับผู้ตายนะฮะ
ตอนนั้นสถานบันเทิงแห่งแรกที่ไปกันเนี่ยเลิกพอดีนะครับแล้วเพื่อนของผู้ตายเขาจะไปต่ออีกที่หนึ่ง
แต่นางสาวชนนิการอันนี้ในบอสอ้างนะบอกให้ตัวเองเนี่ยไปส่งที่พักหน่อย
ก็เลยพาขึ้นจักรยานยนต์บิ๊กไบท์ไประหว่างที่กำลังขี่รถจักรยานยนต์บิ๊กไบท์ไปเนี่ยนะครับ
บอสอ้างว่านางสาวชนนิการตอนนั้นอยู่ในอาการเมา ก็ได้นั่งซ้อนท้ายไปด้วยเต้นไปด้วย ค่ะ
แล้วก็ รถก็เกิดเสียหลัก นะฮะ ก็ทำให้นางสาวชนนิการพลัดตกจากรถ
แล้วไปกระแทกบารีเออร์ข้างทาง แล้วก็กระแทกกับพื้นถนน
นอนสลบหมดสติหรืออาจจะเสียชีวิตอยู่ตรงนั้นแต่ช่วงนั้นเขาเกิดเหตุเนี่ย
พอเกิดเหตุเนี่ยเขาตกใจเขาก็เลยบอกว่าเขาขี่จักรยานยนต์ไปตั้งหลักก่อน
กลับไปตั้งหลักก่อนแล้วถึงติดต่อขอมอบตัว ซึ่งมันก็นู่นอะบ่ายอีกวันหนึ่งอะ
ใช่ค่ะประเด็นในกลับไปตั้งหลักก่อนนี่แหละก็คือโอ้ทำไมทิ้งเขาไว้แบบนั้น
ถ้าช่วยเขาตั้งแต่ตรงนั้นเขาอาจจะไม่เสียชีวิตไหมหรืออะไรแบบนี้
มีเพื่อนของผู้ตายที่เขาไปเที่ยวด้วยกันเนี่ยเขายืนยันทุกคนอะว่าไปกับในบอสอะอันนี้ปฏิเสธ ไม่ได้อะว่านางสาวชนิการเนี่ยนั่งจักรยานยนต์บิ๊กไบค์ของในบอสไป แต่บางคนก็บอกว่าที่เห็นเนี่ยไม่ใช่ว่าผู้ตายขอไปด้วยหรือว่าชวนกันไป ค่ะ ใช่
บางคนบอกเห็นฉุดไปล็อกคอขึ้นไปก็มีเนี่ยนะฮะอันนี้ก็ต้องไปสืบกันต่อ
ค่ะคุณภูริพัฒน์บุญนินทร์ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
ลงพื้นที่ไปจุดเกิดเหตุนะครับที่จังหวัดเชียงใหม่
แล้วก็ไปที่วัดเจ็ดยอดพระอารามหลวงที่อำเภอเมืองนะครับ
สถานที่ตั้งบำเพ็ญกุศลศพของน้องโฟนะครับ
น้องโฟมมีน้องสาวสองคน นี่ฮะ วันนี้ก็ไปเคาะฝาโลงบอกพี่สาว
ให้ไปสู่พบภูมิที่ดีนะครับไม่ต้องห่วงอะไรนะครับ
ก็กอดคอกันร้องไห้เสียใจ
พี่แมทไม่สบายนะ รักพี่แมททุกคนคิดถึงพี่แมทนะ ไม่ต้องห่วงทางนี้ จะช่วยดูแล
จะไม่ทิ้งครอบครัวไปไหน
น้องสาวของผู้เสียชีวิตนะคะก็อนุญาตให้ทีมข่าวของเราพูดคุยด้วย
เธอก็บอกว่าคือตอนนี้ข้อมูลไม่ตรงกัน
ข้อมูลของเพื่อนพี่สาว กับข้อมูลของฝั่งในบอสคนขี่บิ๊กไบค์ ครับ อืม
ต่างฝ่ายต่างให้ข้อมูลกันคนละแบบ

คือเธอบอกว่าพี่สาวบอกเพื่อน

อ่าแต่ในบอสเนี่ยล็อกคอพี่
สาวเธอให้ซ้อนบิ๊กไบท์ไปด้วย
ตกลงแล้วล็อกคอ
พาไปขึ้นบิ๊กไบท์หรือพี่
สาวของเธอเต็มใจจะไป

ส่งหน่อยอืม

อย่างเดียวค่ะ

สงสัยมากก็คือ แล้ว
ทำไมในบอสไม่ช่วย

ร่วงตกลงไปจากบิ๊กไบท์อะ
ทำไมไม่ช่วยทำไมปล่อยให้

กลางถนนแบบนั้นคือถ้าช่วยรีบ

ตามอะ หนักอาจจะเป็นเบา

ตั้งแต่ต้น เขาทิ้งพี่เราเหมือน

เร็วขนาดนี้
สอนหนูอยู่ตลอดเวลาให้อด
ทน อดทนตั้งใจเรียนเข้มแข็ง

ไปอยู่ภูเก็ตก็เลยให้ไป
และลูกสาวคนนี้น้องโฟคนนี้คือ

น้องสาวเป็นคนจ่ายค่า

หมอของพ่อของแม่ด้วยค่ะ
น้องส่งน้องเข้าเรียนด้วยส่งให้
ผมด้วยเพราะผมป่วยมา

มือนกันเขาก็อาจจะไม่
ตั้งใจ ก็ได้เรา

กัน

เนี่ยค่ะคือ

ล็อกคอขึ้นรถบิ๊กไบท์หรือไม่ล็อกคอ

เรื่องใหญ่ที่เขาอยากจะได้คำตอบก็คือแล้วทำ

น้องโฟตามปกติ
ก่อนหน้านี้ได้ยินมาว่าน้องโฟเคยคบกับในบอสด้วยนะคะ

มาเจอกันอีกทีก็คือในวันเกิดเหตุนั่นแหละ

เจอกันตอนร้านใกล้ปิดแล้วด้วย
น้องโฟบอกว่าเรียกแกรปเดี๋ยวจะไปกันต่อ
เพื่อนคนนี้บอกว่าเป็นคนเรียกนะคะ
พอรถมาปุ๊บพอแกรปมาปุ๊บน้องโฟบอกว่า
เพื่อนไปกันก่อนเลยเดี๋ยวนั่งมอเตอร์ไซค์ตามไป อันนี้เพื่อนน้องโฟบอกเพื่อนบอกว่าก็ไม่เห็นหรอกว่าในบอสล็อกคอหรือเปล่า
ฉุดหรือเปล่าหรือดึงขึ้นมอเตอร์ไซค์หรือเปล่า
แต่น้องโฟเป็นคนบอกเพื่อนว่าเดี๋ยวจะนั่งรถจักรยานยนต์ตามไป
ถ้าจะไปต่อก็เดี๋ยวเรียกแก๊ปเลยละกันเดี๋ยวไปด้วยอะไรอย่างนี้
หนูก็เลยบอกเขาว่าเออพี่เดี๋ยวมีเดี๋ยวมีเพื่อนไปด้วยอีกคนนึงนะ
ก็เห็นว่าผู้หญิงพี่โฟเนี่ยเขานอนอยู่คนเดียวกลางถนนเลนขวา
เราก็อยากรู้ความจริงว่าเออแล้วตกลงมันเกิดอะไร
ก็มีในบอสนี่แหละที่จะบอกได้ใช่ไหม
แต่ก็เป็นการบอกในมุมของในบอสนะ
เพราะว่าน้องโฟเขาก็ไม่สามารถมาพูดมาชี้แจงมาบอกอะไรได้อีกแล้วนะครับ
ในบอสเนี่ยเมื่อวานมาพบกับพนักงานสอบสวน
แล้วเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยแจ้งข้อหาไว้สองข้อหานะครับท่านผู้ชมครับ
คือขับรถโดยประมาทจนเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย
กับข้อหาไม่หยุดรถให้การช่วยเหลือเจ้าหน้าที่ก็ให้ประกันตัวไปนะครับ
รายละเอียดอย่างอื่นเนี่ยเดี๋ยวต้องขยายผลเพิ่มเติมว่ามีปริมาณแอลกอฮอล์อะไรยังไงไหมเนี่ยตรงนี้เดี๋ยวรอผลการตรวจสอบนะครับ
ก็พยายามติดต่อในบอสนะฮะทีมข่าวของเรา ก็โทรศัพท์ไปหา
ก็มีแม่ของในบอสรับสายบอกว่าตอนนี้ลูกชายเครียดมากกับเรื่องที่เกิดขึ้น
ทุกคนในครอบครัวก็เครียดกินไม่ได้นอนไม่หลับ เพราะรู้สึกสงสารลูกไม่อยากให้มีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้น
แต่ยืนยันว่าบอสไม่ได้ดึงไม่ได้ฉุดผู้ตายขึ้นรถอย่างแน่นอนนะ
แล้วน้อง ก็ได้ไปมอบดอกไม้ให้เพื่อนรับปริญญาเท่านั้นในคืนวันเกิดเหตุนะครับ
พอไปเจอกับ ผู้ตายก็ ที่มานั่งดื่มกินอยู่แล้ว
ก็เลยได้คุยกันแล้วก็มาขอให้บอสเนี่ยขี่รถไปส่งไม่มีการฉุดหรือว่าลากเลยอันนี้แม่บอกนะครับ
ซึ่งระหว่างที่นั่งรถมาลูกชายบอกว่า ผู้เสียชีวิตมีอาการมึนเมานะ
แล้วก็มีลักษณะ เต้นบนรถทำให้รถเสียหลักแล้วก็ล้มลง
หลังเกิดเหตุลูกไม่ได้หนี แม่บอกว่าลูกชายไม่ได้หนี ลูกก็ยังได้โทรไปหาเพื่อน
ให้เพื่อนเนี่ยตามคนมาช่วย แต่ว่า ทำไมลูกถึงไม่อยู่ในที่เกิดเหตุ
แม่บอกว่าลูกชายให้ปากคำกับตำรวจไปหมดแล้ว
คือน้องบอสเขาไป มอบช่อดอกไม้ก่อน ที่รับปริญญาแล้วเขา ก็กลับมา เขาเห็นว่ามีที่ที่ร้านนี้เขามีอะไรนะคะครับ อืม ครับ
มีงานดีเจอะไรน่ะนะคะ
แล้วเขาก็แวะมาแล้วเพื่อนของน้องบอสนั่งอีกโต๊ะหนึ่ง
แล้วน้องผู้หญิงนี่นั่งอีกโต๊ะหนึ่งแล้วเขาเคยรู้จักกัน ก็ทักทายกันอย่างเงี้ย
แต่ว่าน้องเขาเมาแล้วเขาให้บอสมาส่งอย่างนี้ค่ะ ครับ
บอกว่าน้องเขาดิ้นเพราะน้องเขาเมาอะค่ะ 这个。
ไม่ได้หนีค่ะหมายถึงว่าเขาไปเขาไปโทรหา
อะไรนะเพื่อนที่กู้ภัยมันไม่ติดแล้วเขาโทรให้เพื่อนอีกคนนึง มา มาโทรหา คนช่วย
อันนี้ทางฝั่งของในบอสที่แม่เขาพูดนะฮะ
ก็อย่างที่บอกครับน้องโฟเขาก็ไม่มีสิทธิ์จะมาชี้แจงอะไรแล้วนะครับ
แต่ว่าแม่ของในบอสบอกว่าหลังเกิดเหตุได้พาลูกชายไปมอบตัวแล้วนะครับ
ไม่ได้หลบหนีแล้วก็ได้มอบเงินช่วยเหลือค่าทำศพให้กับทางฝั่งของผู้เสียชีวิตไปแล้ว
แล้วก็จะพาลูกชายเนี่ยไปไหว้ขอเข้ามาศพผู้ตายด้วย
พันธุ์ตำรวจเอกกิติพงศ์เพชรมุณีภูมิกับการสพช้างเผือกบอกว่า
ตอนนี้ชุดสืบสวนได้ไปตรวจสอบกล้องวงจรปิด
ตั้งแต่ก่อนเกิดเหตุและหลังเกิดเหตุและระหว่างทางทั้งหมดแล้วนะครับ
เรื่องนี้จะคลี่คลายทุกประเด็นที่สังคมตั้งข้อสงสัยให้หมดนะฮะ
โดยเฉพาะเรื่องการที่ ผู้ต้องหามีการฉุดหรือดึงผู้ตายขึ้นรถ
ก่อนที่จะขี่รถออกจากสถานบันเทิงไปหรือไม่
แล้วก็รอผลการตรวจสอบแอลกอฮอล์นะฮะ
แจ้งข้อหาไว้ก่อนสองข้อหาอย่างที่บอกไปเมื่อสักครู่นี้นะครับ
ขับรถโดยประมาทจนเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย
และข้อหาไม่หยุดรถให้การช่วยเหลือ

ก็อย่างที่คุณพ่อของน้องโฟบอก
คือต่อให้ณขณะนั้นน้องโฟจะเสียชีวิตแล้วหรือยังไม่เสียชีวิต
หรือต่อให้เสียชีวิตแล้วแล้วคุณทิ้งศพเขาไว้กลางถนนแบบนั้นเหรอ

แล้วถ้าเขายังไม่เสียชีวิต แล้วมีรถตามหลังมา
แล้วเหยียบเขาซ้ำจนเสียชีวิตจะทำยังไง